ในวันนี้กรมศุลกากรมีการเปิดประมูลรถยนต์ทอดตลาดนะครับเป็นครั้งแรกของปีครับ
ถือเป็นรถยนต์ที่มีราคาเปิดประมูลสูงสุดนะครับในการประมูลขายทอดตลาดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ของกรมศุลกากร
เปิดประมูลราคา ห้าแสนหกหมื่น บาท โดยรถของกลางที่นำมาประมูลครั้งนี้แบ่งเป็นรถยนต์ สองร้อยหกสิบเก้า คัน รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ เจ็ดสิบ คันครับ
นายกุฤษสมบัติสิรินะครับเป็นอธิบดีกรมศุลกากร
บอกว่าการประมูลครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในปีนี้
แล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก
เนื่องจากว่ารถยนต์และรถจักรยานยนต์ราคา
เริ่มต้นการประมูลต่ำกว่าท้องตลาดมากทีเดียว

เมื่อมีการปรับปรุงสภาพตามกรมการขนส่งกำหนดนะครับ
กรมศุลกากรก็มั่นใจครับว่าการประมูลครั้งนี้
จะมีการแข่งขันด้านราคาแล้วก็สามารถทำรายได้เข้ารัฐไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท
นอกจากนี้กรมศุลกากรก็จะร่วมมือกันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจมาเลเซีย
ยั้งขบวนการลักลอบนำเข้ารถยนต์ที่ถูกโจรกรรมมาจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย
ซึ่งกรมศุลกากรก็สามารถขยายผลจับกลุ่มรถยนต์ที่ถูกโจรกรรมมาจากมาเลเซียได้ เก้าสิบสอง คัน
และมีรถที่ตกค้างแล้วก็ยังไม่มีการเสียภาษีอยู่ที่ท่ามเรือ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย คัน
และอยู่ระหว่างการรอรัฐบาลอนุมัติดำเนินการตามมาตรการต่อไปครับ